รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ปลื้มใจมากที่เราทำหน้าที่ของเราได้สำเร็จนะครับ

แห่งความดีใจของป้าเล็กและป้าจี๊ดนี่
คือแบบภูมิใจและปลื้มใจนะ
ประทับใจแล้วก็ เห็นฟาร์มที่
คุณตั้งใจที่จะช่วยเราเต็มที่เลย
ขนาดจะป่วยยังยังไม่ยอมหยุดเลย
จริงนะตื้นตันมากเลยอะ
ป้าขาจากที่เป็นผู้ให้คนอื่นมาโดยตลอด
วันนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้รับบ้าง

รู้สึกโอ้โหปลื้มปลื้มมากดีดีใจมากเลยมีความสุขมากเลยอะ

กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับ
ขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่แห่งนี้นะครับ
แน่นอนที่สุดนะครับสิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลยนะครับ
พบกับเราสองคนพร้อมกับเหล่าบรรดาล

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และตอนนี้นะครับเป็นตอนพิเศษนะครับ
ในตอนที่ให้ชื่อว่าร้องได้ ให้บุญ ให้ บุญ ค่ะ
แต่ว่าของเรานะคะตอนพิเศษตอนไหน
เงินทุนก็ยังสูงเหมือนเดิมค่ะ
ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้าน

ซึ่งอยู่กับเรามาสองครั้งแล้ว

แล้วก็สามารถทำได้เลยเป้าที่ผู้สมัครเข้ามา

วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะคว้าไปได้อีกเท่าไหร่
ขอต้อนรับคุณเอชายา
มิตรชัยครับเชิญครับ สวัสดีครับ
ลายตาชุดคุณเอชายาจังเลย วันนี้
มาในชุด พี่ไม่รู้จะทำยังไงอะไปไหนมาไหนก็เนื้อหอมหอมดูสิ
ผีส้มผีเสื้อลุมกันตอมเชียว
ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับเมื่อสองครั้งที่แล้วเนี่ยทำให้ผู้แข่งขันของทางบ้านของเราเนี่ยได้รับเงินทุนไปแล้วตามเป้าของเขาก็คือ หกหมื่น บาท

ผมรู้สึกดีใจมากครับและปลื้มใจมากที่เราทำหน้าที่ของเราได้สำเร็จนะครับ
แล้วเห็นรอยยิ้มเห็นน้ำตาแห่งความดีใจของป้าเล็กและป้าจี๊ดนี่คือแบบภูมิใจและปลื้มใจนะ
อย่างที่บอกครับว่าผมมาวันนี้มาเพื่อครอบครัวของป้าเล็กและป้าจี๊ดจริงนะครับ
ทำเต็มที่จริงนะครับแม้กระทั่งเมื่อสองครั้งที่แล้วเนี่ยก็ทราบวันนี้คุณเอยังมีอาการที่ยังไม่สบายอยู่
คือเสียงใช้เสียงเยอะพี่หนุ่มจริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับคอเท่านั้นเองค่ะ

ดีขึ้นเพราะกำลังใจนี่แหละ นี่แหละเนาะ

นะพูดจริงนะว่ายาปกติเนี่ยก็ทานมาเพราะว่าต้องดูแลร่างกาย
แต่ยาใจของคุณผู้ชมนี่แหละครับที่ทำให้ผม
นี่แหละฮะมาแล้วนอกจากให้แล้วเนี่ย
การได้รับมันจะได้รับเองอัตโนมัติใจจะฟู
ใช่เขาเรียกว่าสิ่งที่ทำให้ได้มีความสุขกันทั้งผู้รับและผู้ให้เนี่ยก็คือบุญนี่แหละ
วันนี้ทั้งสองท่านมาพร้อมอยู่ทางด้านล่างของเราแล้วนะครับ
ขอต้อนรับป้าเล็กกับป้าจี๊ดนะครับสองสี่พี่น้องผู้ที่ต้องยอมแบกภาระเพราะคำว่าสงสารนะครับสวัสดี
สดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะป้าเล็กป้าจี๊ดนะคะ
นั่นก็หมายความว่าจำนวนเงินจะเพิ่มขึ้นจากที่ตั้งเป้าไว้จาก หกหมื่น
ครั้งนี้มีโอกาสแตะแปดหมื่นบาท
แต่ว่าก่อนจะแข่งขันป้าก็นั่งดูพี่เอร้องเพลงมาหลายครั้งแล้วเนาะ

ประทับใจแล้วก็ เห็นความที่คุณตั้งใจที่จะช่วยเราเต็มที่เลย
ขนาดจะป่วยยังยังไม่ยอมหยุดเลย จริงๆนะตื้นตันมากๆเลยอะ
ไม่รู้จะเอาคำพูดไหนมาบอกแล้วล่ะ
จี๊ดล่ะคะอยากจะขอบคุณอะไรพี่เอไหมคะ
ก็ขอบคุณคุณเอมากเลยทีนี้เราก็จะโอ้โห มีเวลาพักผ่อนบ้าง ไม่ต้องไปรับจ้างทุกวัน
พี่เอวันนี้มาเป็นตัวแทนของทั้งคู่นะคะ
นอกจากจะต้องทำให้ทั้งคู่ได้สตังค์กลับไปบ้านเยอะที่สุดเพื่อให้เยียวยาคนที่รออยู่ที่บ้าน
อยากให้พี่เอให้กำลังใจป้าเล็กกับป้าจีสักนิดหนึ่ง
แต่ผมเชื่อในเรื่องของความกระตันอยู่จริงที่ลูกควรมีต่อบิดาและมัน

อย่างที่ป้าทั้งสองท่านทำนะครับ
แม่เราท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
บัตรนี้เราเลี้ยงดูท่านกลับไปบ้าง
ก็ยังผมว่ายังใช้หนี้พระคุณท่านไม่หมดแน่
ทำไปเถอะผมเชื่อนะครับว่า
ต้องมีแต่สิ่งดีเข้ามาอีกแน่ครับ

เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นเพลงที่ แปดหมื่น บาท
ถ้าพี่เอไม่หยุดและฟังอินโทร
สามารถไปได้เรื่อยจนกว่าจะถึงตัวเงินหนึ่งล้านบาทค่ะ
พี่เอพร้อมจะเล่นเกมในรอบนี้หรือยังคะ

ทั้งสองท่านนะครับป้าเล็กกับป้าจี๊ดต้องการหกหมื่นบาท

เพราะว่าคุณเอทำไปแล้วร้องไปแล้วสี่เพลง
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่เพลงที่ห้านะครับ
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทครับ
อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่มีมูลค่าแปดหมื่นบาท

ซึ่งเป็นตัวแทนของครอบครัวป้าเล็กและป้าจี๊ด

ยิ้ม ยิ้มสู้ ยิ้มอยู่เนี่ยครับ
ยิ้มสู้อยู่แล้วครับ นี่
แต่อย่าลืมนะคะตัวช่วยหมดแล้วถ้าร้องผิด

จากหกเหลือสามจะเหลือสามหมื่น
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่เอว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ
ก็ต้องถามกันตามกติกาครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
นะครับคุณเอครับในเพลงที่ห้านี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้แน่นอน

รู้อยู่ว่าตัวช่วยหมดแล้วแต่รอบนี้สู้ด้วยใจ
สู้แบบเต็มที่เหมือนแบบที่ตั้งใจมาค่ะ
ขอให้โชคดีเพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

ไม่เคยคืนมาอยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลม อ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไร หนีไปเมืองกรุง
อยากรวยเงินถุง จึงทนไม่ไหว
เธอบอกให้รักแล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ไหน
กลับมาหาพี่ที่รักพี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม คนดี
คนหัวใจโทรมเป็นลม หมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเม
ตตา ย้อนมาบ้างสิ
เธอมานายนี้ ใจพี่เสื่อมโทร
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต